ต้องเตือนกันเป็นเหตุใหญ่และเป็นอุทาหรณ์นะครับ
คุณยายวูบล้มคาเตาอ้างโล่
เพราะคุณยายจะทำอาหารจุดไฟจุดเตาแล้ว
แต่ว่าวูบล้มไปทับ
สุดท้ายไฟลุกไฟคลอกร่างจนเสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเวลาหนึ่งทุ่มเมื่อวานนี้

ญาติพี่น้องต่างเสียอกเสียใจนะครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องเข้าไปตรวจสอบบ้านที่เกิดเหตุ
เป็นบ้านปูนชั้นเดียวอยู่ภายในสวนผลไม้

พบศพของคุณยายฉลอมบุญเกิด

ถูกไฟคลอกจนร่างไหม้เกรียมเลยนะครับ
ผู้เป็นสามีก็คือคุณตาคมสรรบุญเกิดถ้าอายุเจ็ดสิบห้า
บอกว่าบ้านหลังนี้อาศัยอยู่กับภรรยาเพียงลำพังสองคน
ก่อนเกิดเหตุคุณตาเองไปกวาดใบไม้อยู่ภายในสวนนะ
ส่วนคุณยายกำลังทำอาหารอยู่หลังบ้านก็จุดเตาอ้างโล่อะไรแบบนี้นะครับ
แล้วคุณตากวาดใบไม้ที่สวนเสร็จเดินกลับเข้าบ้านตกใจฮะ
เมื่อพบว่าภรรยาหรือว่าคุณยายนอนอยู่บนพื้นในสภาพถูกไฟคลอกตามร่างกาย
คุณตาพยายามช่วยแล้วก็ดับไฟพร้อมทั้งตะโกนเรียกเพื่อนบ้าน

เพราะว่าคุณยายภรรยาเสียชีวิตถูกไฟคลอกร่างหมดลมหายใจไปแล้วนะครับ

ส่วนสาเหตุคาดว่าภรรยาขณะที่หุงหาอาหาร
จะทำกับข้าวจุดไฟที่เตาอ้างโล่แบบนี้แล้วคงวูบเป็นลม
เบื้องต้นตำรวจส่งศพไปชนะสูตรหาสาเหตุการตายที่แน่ชัดอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็จะให้ญาติมารับศพกลับไปบำเพ็ญกุศลตามศาสนาครับ

วันนี้นะฮะทีมข่าวของเราลงพื้นที่ที่เกิดเหตุนะครับ
ก็ไปพบกับคนงานในสวนของคุณตาคุณยายผู้เสียชีวิต
ก็คือนายคมเลิศสิริพรมนัฐนะครับ
พาผู้สิทธิ์ข่าวของเราไปดูจุดเกิดเหตุคุณเนี่ย
พามาดูตรงหลังบ้านซึ่งเป็นห้องครัวเนี่ยนะฮะ
พบว่ายังมีร่องรอยไฟไหม้ใกล้กับเตาอ้างโล่ที่ผู้ตายเนี่ย

เตาตรงนี้นะฮะ ขณะที่ลูกชายของผู้เสียชีวิตนะฮะ
บอกว่าปกติพ่อกับแม่จะอยู่บ้านหลังนี้กันสองคน
แม่มักจะทำกับข้าวด้วยการก่อไฟเตาอ้างโล่เป็นประจำ
โดยในจุดเกิดเหตุเป็นจุดที่มีการวางกองฟืนเอาไว้ใกล้ด้วยคุณ
มันน่าจะเป็นสาเหตุนะครับที่ทำให้เมื่อจุดไฟจุดเตาอ้างโล่ไว้
แล้วแม่ก็วูบแล้วก็ล้มลงไปที่เตา
แล้วก็ไฟเนี่ยมันลุกไปติดพวกไอ้นี้ด้วยคุณพวกกองฟืนด้วย

มันก็เลยไหม้ร่างแม่ได้อย่างรวดเร็วนะฮะ
ลูกบอกไม่อยากจะคิดเลยตอนแม่โดนไฟคลอกไฟเผาเนี่ย

แล้วพ่อก็ตัดตัดย่าในสวนทุกวันอย่างนี้ครับ
แต่ว่าโดยปกติคุณยายแกเองก็มีโรคประจำตัวเนอะ
แหละครับสำหรับศพของคุณยายฉลอมครอบครัว
ก็นำมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดเขาน้อย

จะมีพิธีชาปนกิจในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนนี้
คืออันนี้ข่าวนี้อยากนำเสนอมาก
เพราะว่าเป็นอุทาหรณ์จริงนะครับ
ในเรื่องของการก่อไฟก่อเตา
หรือว่าตอนนี้อากาศเย็นหลายพื้นที่
ก่อไฟผิงกันนะคุณผู้ชมนะฮะ